พระเสพยาซะเองนะฮะติดตามพร้อมกันนะครับ
กับคุณวัชรีดวงสายรายงานมาจากวัดทองสุธารามครับ
กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ได้เข้าตรวจค้นที่วัดทองสุธารามค่ะ
หลังมีคนร้องเรียนนะคะว่ามีพระภิกษุสงฆ์
ได้มีการมั่วสุมยาเสพติดกันภายในกุฏิค่ะ
กองบัญชาการปราบรามยาเสพติดและสำนักพระพุทธศาสนา

ระดมกำลังบุคคลวัดทองสุทธารามย่านรัชดาภิเษกหกสิบหก
หลังได้รับการร้องเรียนนะคะว่ามีพระสงฆ์มั่วสุมยาเสพติดภายในวัด
และมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ติดตามพฤติกรรมมาประมาณหนึ่งเดือน
จึงนำหมายค้นเข้าตรวจสอบค่ะ
จุดแรกนะคะพบนายสมภพเริงใจหรือพระจุลอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ
จำวัดอยู่กับลูกชายซึ่งเป็นนักเรียนอายุ สิบสี่ ปี
จากการตรวจค้นพบของกลางเป็นอุปกรณ์เสพยาไอซ์และเสื้อผ้าผู้ชาย
ซึ่งเจ้าตัวก็สารภาพนะคะมีหน้าที่เก็บเงินค่าจอดรถจากชาวบ้าน
ที่นำไปจอดภายในวัดได้เดือนละประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท
แต่จากการตรวจสอบกับชาวบ้านหรือกรรมการวัดนะคะก็บอกว่า
พระจุลได้มอบเงินค่าจอดรถให้กับกรรมการวัดเพียง สองถึงสาม งวดเท่านั้น
ส่วนช่วงกลางดึกนะคะพระจุลก็จะเปลี่ยนชุดค่ะ
หมวกไปรับแฟนสาวอายุสิบแปดปีมาอยู่ด้วยกันที่วัด
รุ่งเช้าก็พาไปส่งที่บ้านโดยคบกันประมาณหนึ่งปี
ส่วนยาเสพติดก็ไปรับมาจากเพื่อนชื่อเดอที่ย่านเสนานิคม
และเพิ่งเสพยาไอไปเมื่อตีสี่ก่อนที่เจ้าหน้าที่
จะเข้าตรวจค้นไม่ถึงสองชั่วโมงค่ะ
โดยบวชมา หกถึงเจ็ด ปีแล้ว
เคยถูกคดียาเสพติดมาแล้วสามครั้งค่ะ
จุดตรวจค้นที่สองคือพระแก้วหรือพระพัทรพงศ์
หรือนายพัทรพงศ์นาคเจริญค่ะ
ผลการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดปกติหรือสิ่งที่ผิดกฎหมาย
การตรวจปัสสาวะเบื้องต้นก็ไม่พบสารเสพติดค่ะ
จุดที่สามพระโอนะคะหรือนายสิทธินันดำรงกิจมั่นค่ะ

ตรวจปัสสาวะเบื้องต้นพบสารเสพติดในร่างกายค่ะ
และจุดตรวจที่ห้าและแปดนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายเหมือนกันนะคะ
เราได้รับแจ้งนะครับได้รับการร้องเรียนจากประชาชน
ว่าที่วัดทองสุธารามเนี่ยมีพระบางรูปนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับ
มีพฤติการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เราได้รับการร้องเรียนมาก็ประมาณสักนานพอสมควร
หลังจากนั้นเราก็ทำการสืบสวนนะครับส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาสืบ
ภายในนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ สองสาม อาทิตย์
จนกระทั่งมั่นใจได้ว่ามี พระบางรูปนะครับที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ซึ่งการตรวจค้นภายในวัดวันนี้นะคะพบเพียงผู้เสพสี่ราย
มียาเสพติดกัญชาสองห่อเล็กยาไอซ์หนึ่งห่อเล็ก
แล้วก็อุปกรณ์การเสพจำนวนหนึ่งค่ะ
ซึ่งระหว่างการตรวจค้นนะคะเจ้าอาวาสก็ได้ขอให้เจ้าหน้าที่
ได้ตรวจปัสสาวะกับพระพิสุขสงฆ์ทุกรูปด้วยนะคะ
แต่การตรวจค้นพบมีปัสสาวะสีม่วงเพียงแค่สี่รูปเท่านั้นค่ะ
และหลังจากพบว่ามีของกลางอยู่ภายในกุฏินะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการทำการศึกแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
วัชรีดวงใสรายงานจากวัดสุทธารามค่ะ